เป็นคดีที่เราต้องตามค่ะเหตุการณ์ที่สงขลาน้องกิฟต์อายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ที่ถูกแฟนนุ่มในปันเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาทำปืนลั่นใส่ท้องของน้องกิฟต์
แล้วน้องกิ๊บเสียชีวิตทางครอบครัวของน้องกิฟต์เนี่ยนำร่างของน้องกิฟต์ไปชาปนกิจเรียบร้อยแล้ว
แต่กลายเป็นว่าอ้าวมันมีประเด็นงอกขึ้นมามีคนนึงที่ชื่อว่าในบอยในบอยเป็นใครก็ไม่รู้
มาให้ข้อมูลกับญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตอะ
พาผู้เสียชีวิตเขาไปที่บ้านหลังนึงแล้วเรียกเพื่อนมาสิบสี่คนเรียงคิวรุมโทรม
หลังจากนั้นพากลับบ้านไปแล้วก็ยิงยิงแบบตั้งใจโอ้โหครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาเลยบอกว่า
ถ้ารู้ก่อนอะไม่ชาปนกิจนะ สงสัยสามอย่างคือหนึ่งตกลงแล้ว ปืนลั่นจริงหรือเปล่า
หรือแฟนนุ่มตั้งใจยิงสองไอ้ข้อมูลจากในบอยชายนิรนามคนนี้มันเกิดขึ้นจริงไหม
มีการรุมโทรมสิบสี่คนเกิดขึ้นจริงไหมและสาม ในปันแฟนนุ่มเนี่ยเขาได้รับการประกันตัวออกมานะคะ
คือญาติใช้ตำแหน่งทางราชการไปขอประกันตัวออกมาคำถามคือทำไมตำรวจไม่คัดค้านการประกันตัว
ทำไมปล่อยให้ประกันตัวออกมาอันนี้คือสามเรื่องที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาติดใจ
ทีนี้เราไปคุยกับในปันผู้ต้องหาอีกรอบหนึ่งเมื่อวานเขาก็คุยกับเราแล้วเมื่อวานเขายืนยันว่า
ผมไม่ได้ตั้งใจยิงไม่ได้มีการรุมโทรมมันเป็นเหตุแบบปืนลั่นจริง เขายืนยันแบบนั้น บอกว่าปืนลั่น
เราไปถามอีกรอบหนึ่งในปันนทัศน์เพชรพิสารหรือในปันอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
ในปันก็ย้ำอีกรอบนึงว่าปืนลั่นจริงพี่ เช็ดทำความสะอาดปืนอยู่ที่ปลายเตียงในห้องนอน
กิ๊บแฟนสาวนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนเตียงหันหน้ามาทางเขา
จังหวะที่ตบปืนขึ้นปืนมันลั่นไปใส่แฟนสาวเขาก็ยังยืนยันกับเราเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ

ครับแล้วตอนนั้น

มาแล้วก็มันหยิบโทรศัพท์ไปผมก็นั่งเล่นปืนอยู่ตรงนี้
ครับ ผมผมลุก
ขึ้นผมจะเอาปืนไปเก็บตรงนั้นครับแล้วเนี่ยผมยืนตรงเนี้ย
มันก็ปั้งผมไป

ในปันบอกว่า
ส่วนประเด็นที่มีชายนิรนามที่
ชื่อว่าในบอยส่งข้อความไปหาเพื่อนสนิท
ของแฟนสาวแล้วก็ไปให้ข้อมูลว่ามีการ
รุมโทรมสิบสี่คนเกิดขึ้นเนี่ยนะ
ครับในปันบอกว่าไม่รู้เลยว่าในบอย
ต้องการอะไรไม่เคยรู้จักคนชื่อบอยไม่
เคยมีเพื่อนชื่อบอยไม่รู้เลยว่าบอย
คือใครเนี่ยข้อความนี้ที่บอกว่าเราชื่อบอยแล้วก็ให้ข้อมูลไป
ว่ามีการรุมโทรม ทีเนี้ยค่ะ
เรื่องของการรุมโทรมสิบสี่คนในปันก็ยืนยันว่าผมจะไปเรียกชายสิบสี่คนมาได้ยังไง
เพื่อนในหัดใหญ่ที่คบกันมาเนี่ยยังมีไม่ถึงสิบคนเลย
แล้วใครอยากจะให้ผู้ชายคนอื่นมามีอะไรกับแฟนตัวเองมัน
เป็นไปไม่ได้ ทีมข่าวก็เลยถามย้ำอีกทีนะคะ
ว่าเออแล้วในบอยเป็นใครอะทำไมมาให้ข้อมูล
แบบนี้ในปันบอกว่าไม่รู้จริง
คือเดี๋ยวทุกคนก็คงจะรู้เองนั่นแหละเรื่องของในบอยเนี่ย
เด็นนี้ในปันบอกว่าผมไม่หนักใจเลย ครับ
เพื่อนชื่อบอยพี่ ถึงก็สิบสี่คน

ตอนนี้ไม่รู้บวชแล้วไหมเบอร์เจอเรื่องแบบนี้เข้าไป
คือเหมือนกับเขาบอกว่าเขาก็พอรู้แหละแต่เขายังไม่อยากพูดว่าตัวในบอยเนี่ย
เป็นใครอะไรยังไงที่มาสร้างเรื่องกล่าวหาอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
คือทางญาติของน้องกิฟต์เนี่ยบอกว่ามันมีหลักฐานอยู่สองอย่างด้วยกัน
หนึ่งก็คือในโทรศัพท์มือถือของผู้ตายพบว่ามันมีข้อความความหึงหวง
ระหว่างในปันแฟนนุ่ม กับผู้ตาย แล้วพอชาปนกิจศพไปแล้วหลังเกิดเหตุปืนลั่นเนี่ย ค่ะ
แต่ญาติเขาเชื่อว่าไม่ใช่ปืนลั่นเนี่ยมามีในบอยเนี่ยส่งข้อความมาอีกบอกว่า
ก่อนจะกลับมาบ้านแล้วก็ยิงแต่ว่าลุงเขยบอกว่าคืนวันนั้นเนี่ยลุงอยู่ที่บ้านด้วย
ซึ่งห่างไปสิบเอ็ดกิโลไปชั่วโมงนึงกลับมาบ้าน แล้วไม่ได้ยิน
เสียงทะเลาะเลยมีเสียงปืนดังขึ้นอ้าวปานวิ่งมาบอกว่าทำ
ลั่นโดนแฟน นี่ฮะ วันนั้นแม่นะครับแม่ของปันเนี่ยก็อยู่ด้วย
ปันเนี่ยอายุห้าสิบปีชื่อคุณแม่ละออบอกกับเราว่าในคืนวันนั้นเนี่ย
สิงหาคมมันเป็นเที่ยงคืนครึ่งแล้วมันจะต่อเนื่องถ้านับเป็น
วันที่ก็เจ็ดสิงหาคมนะฮะ วันนั้นพากิฟต์ไปโรงพยาบาลหลังถูกยิง
แม่บอกว่าพอลูกชายบอกว่าทำปืนลั่นโดนกิฟต์รีบแจ้งกู้ภัย
แต่ตอนนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยังมาไม่ถึง กลัวจะไม่ทัน ค่ะ
เวลา พ่อเลยตัดสินใจขับรถพากิฟต์ไปโรงพยาบาล โดยน้องกิฟต์เนี่ย
นอนบนตักของแม่ของนายปัน จับมือแม่เอาไว้แน่นตลอดเวลา ช่วง
ระหว่างทางไปโรงพยาบาลเนี่ยมือของน้องกิฟต์เย็นมากนะแล้วเริ่ม
แบบลักษณะเหงื่อมันแบบมันเหนียวเหนียวแล้วนะมือเหนียวแล้วนะก่อนจะเริ่ม
คลายมือผ่อนลงเรื่อยแต่ตาเนี่ยยังมองแม่อยู่สักพักหนึ่งน้อง
กิฟต์สะดุ้งเฮือกนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยแม่ของปันบอกว่าถึงโรง
พยาบาลพอดี คือแม่จำไม่ได้แล้วว่ามันนานแค่ไหนระหว่างทาง
จากบ้านไปโรงพยาบาลเพราะตอนนั้นมันตกใจมันช็อกสมองมันตื้อ
ไปหมด พอถึงโรงพยาบาลหมอรีบพาน้องกิฟต์ เข้าห้องฉุกเฉิน นะแม่
ของในปันก็โทรไปทางบ้านของน้องกิฟต์ เนี่ยฮะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่
ของนายปันบอกกับเราและยืนยันว่ารักกิฟต์เหมือนลูก เพราะแม่ไม่มีลูกสาวแล้วกิฟต์เป็นเด็กนิสัยดี
ช่วยแม่ขายอาหารตามสั่งทุกคนในบ้าน พ่อแม่ป้าลุงรักกิฟต์หมด ก่อนหน้านี้เคยไปเจรจาสู่ขอกับ
ทางบ้านกิฟต์แล้วด้วยตกลงกันแล้วด้วยจะแต่งงานกันแต่มันติดช่วงโควิดอยู่
แม่ของนายปันบอกว่าเสียใจมาก ที่มีข่าวว่ากิฟต์ถูกพาไปลุมโทรม
ทำไมไม่มาถามแม่ก่อนไม่มาฟังข้อมูลทางแม่บ้างอยากให้สังคมเนี่ยฟังข้อมูลทางฝั่งแม่บ้าง
ส่วนเรื่องที่ลูกชายได้ประกันตัวแม่ของนายปันบอกว่าก็มันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาไม่ใช่เหรอ
ก็ประกันตามกระบวนการยุติธรรม ก็เขาให้ประกันก็ประกัน
แม่เคยบอกเขาว่าอดทนนะลูกนะถึงมือหมอแล้วลูกถึงมือหมอ
แล้วแม่ก็ตะโกนไปจากท้ายรถว่าขับเร็วหน่อยขับเร็วหน่อย
เพราะเขาก็ขับเหยียบจนมิดชิด
เด็กนั้นมาอยู่กับแม่เกือบปีแล้วแล้วแม่ก็รักเขาเหมือนลูก
ซื้อของกินแม่ซื้อให้ทุกอย่างลูกไม่เคยดุด่าว่าลูกสักคำ
เขาอยากได้อะไรแม่ก็ซื้อพอแม่หาตังค์ได้สักนิดสักหน่อย
เขาชอบอะไรแม่ก็จะจดจำไว้แม่ก็จะซื้อมาวางไว้ให้เขา
แม่รักเขาเหมือนลูกของแม่แม่ไม่เคยว่าเขาเป็นลูกสะพ้าย
ผู้ต้องหาทุกคนต้องมีสิทธิ์ประกันตัวเอง
อันนี้ความรู้สึกของแม่นะไม่ใช่ว่าจะให้สังคม
ตัดสินลงโทษฝ่ายเดียวไม่ใช่
คือที่บ้านของปันเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าคืนนั้นอยู่กันหลายคน ค่ะ
พากิฟต์ไปแล้วเรียกเพื่อนสิบสี่คนมารุมโทรมเนี่ยไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง
เพราะถ้าคำนวณระยะเวลานะถ้าหลานชายจะพาแฟนไปเอาเสื้อผ้าที่บ้านในวันนั้นเนี่ยนะ
บ้านของน้องกิฟต์อยู่ที่ตะบนควนลัง ไปตอนประมาณหกโมงเย็นวันที่หกสิงหาคม
ให้ข้อมูลกับทางฝั่งเพื่อนของน้องกิฟต์
บอกว่าหลานชายเนี่ยล่อลวงให้ไปถูกลุมโทรมก่อน
แล้วกลับมายิงที่บ้านตอนเที่ยงคืน
เพราะถ้าวัดระยะทางจากบ้านของปันไปบ้านกิฟต์
ไปกลับเนี่ยใช้เวลาชั่วโมงเดียว
แถวนั้นเนี่ยใช้เวลาเดินทางเนี่ยเฉพาะเดินทางนะกว่าจะไปถึงก็สี่สิบนาทีแล้วจากบ้านปัน
แล้วถ้าไปถูกลุมโทรมอีกอ้างว่ามีตั้งสิบสี่คนอันนี้ลุงเขยในปันบอกนะ อ่า ค่ะ
สมมุติถ้าคำนวณเวลาถ้ามีการก่อเหตุคนละสิบนาทีใช้เวลาอีก๑๔๐นาที
แล้วกลับมาบ้านอีกสี่สิบนาที คือมันไม่ใช่วันนั้นปันออกไปแค่ชั่วโมงเดียวเอง
เรื่องหลานชายทำปืนลั่นใส่แฟนจนเสียชีวิตหลานก็มอบตัวไม่ได้หนีไปไหนก็ยอมรับผิด
เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากให้ตำรวจช่วยตรวจสอบหน่อยว่าในบอยเป็นใคร
เพราะทางฝั่งครอบครัวของปันเนี่ยที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาก็จริงแต่ก็อยากได้ความเป็นธรรมเรื่องนี้เหมือนกัน
คือข้อที่หนึ่งเขาก็บอกว่าไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกาย
ไม่มีร่องรอยการมัดมือมัดเท้า แต่ถ้ากรณีว่าเราสันนิษฐานว่า
ถ้าถูกข่มขืนสิบสี่คน อวัยวะเพศส่วนนั้น
หมอต้องรู้ต้องเห็นมันต้องมีอาการ
คนละสิบนาทีร้อยสี่สิบนาทีสองชั่วโมงกว่า
ถ้าสองชั่วโมงกว่าถ้าเราออกจากบ้านไปนี่
กว่าจะไปถึงไปนี่เที่ยงคืนแต่ตอนนี้คือสองทุ่มเนี่ย
เขาอยู่ที่บ้านแล้วทั้งผัวทั้งเมียอยู่ที่บ้าน
ซึ่งตรงนี้มันสวนทางกันกับความเป็นจริงว่าเหตุการณ์ที่เกิดกับการเดินทาง
แล้วก็สิบสี่คนเนี่ย วนเวียนสิบสี่คนใช้เวลาขนาดไหน
แต่ในเรื่องของ อุบัติเหตุยอมรับเต็ม
คุณผู้ชมคะแม่ของน้องกิฟต์ค่ะบอกกับเราว่าไม่อยากจะคิด
ว่ามันเกิดเรื่องเลวร้ายสิบสี่คนมารุมโทรมลูกสาว
อยากจะให้ตำรวจตรวจสอบให้หน่อยนะคะว่าในบอยอะ
ที่ส่งข้อความมาบอกเนี่ยเป็นใครรู้เห็นเหตุการณ์อะไร
ในวันที่ลูกสาวแม่เสียชีวิตบ้าง แม่เล่าถึงวันสุดท้ายนะคะ
ก็คือวันที่หกสิงหาคมที่ลูกสาวแวะมาเอาเสื้อผ้าที่บ้าน
ฝ่ายชายก็มาส่งตอนนั้นฝ่ายชายจอดรถห่างห่างบ้าน
ไม่เข้าไปในบ้านแม่ก็ถามว่าจะรีบไปไหน
เข้ามาบ้านก่อนสิมาคุยกันก่อนฝ่ายชายก็ไม่หันมาคุยอะไรกับแม่เลย
แม่บอกว่ามันก็ดูแปลกดูพิรุธมาก แม่มั่นใจว่าสิ่งที่แฟนนุ่มของลูกสาว ครับ
อ้างว่าเอาปืนมาทำความสะอาดและระหว่างนั้นกระสุนปืนมันลั่นใส่ลูกสาวเนี่ย
แม่ไม่เชื่อจริงแม่บอกว่ามันเป็นคำกล่าวอ้างที่ฟังไม่ขึ้นจริง
แม่ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าตรงกับที่คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตแล้วก็ส่งข้อความมาทางเพจไทยรัฐนิวโชว์หรือเปล่า
คุณแม่ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะบอกว่าถ้าเอาปืนมาทำความสะอาด
ทำไมต้องบรรจุกระสุนปืนเอาไว้ด้วย ทำไมระหว่างเอาปืนไปเก็บ อืม
ต้องหันกระบอกปืนมาทางลูกสาวแม่ ทั้งๆที่ฝ่ายชายอ้างว่าเล่นปืนทุกวันก็น่าจะมีความรู้มีความชำนาญ
ที่อ้างว่าแมกกาซีนปืนไม่แน่นก็เลยต้องตบให้แน่น
นั่นแปลว่าปืนมีการขึ้นลำเอาไว้ชักปืนไว้ทำไม
ทุกอย่างที่ฝ่ายชายอ้างเนี่ยค่ะแม่บอกว่าก็ลูกสาวแม่เสียชีวิตไปแล้วไง
ลูกสาวแม่ไม่มีโอกาสที่จะมาพูดอะไรแล้วไงอีกฝ่ายนึงเขาจะอ้างอะไรเขาก็อ้างได้หมด
แม่ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวนะคะ
แม่ไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะว่าจะถูก ปืนลั่นค่ะ เพราะอะไรครับ
เพราะ ถ้ามาทำความสะอาดปืนแล้วก็ใส่ไว้กระสุนไว้ทำไมคะ
แล้วก็คนสูงลูกสาวนอนอยู่เตี้ยนอนอยู่ที่ต่ำมันจะโดนได้ไง
สุดท้ายที่เจอกันเขามาเอาผ้าครับแม่ ค่ะ
เขาได้คุยกับแม่บ้างไหมครับไม่ได้คุยกับ
พอแม่จะออกไปเขาก็รีบขับรถหนีไปเลยค่ะเขาก็ออกรถไปก่อนน้องไม่ทันได้พูด
เขามองเรามาไหมฮะมองมาค่ะแต่ไม่พูดเลยไม่พูด
แล้วลูกสาวเราล่ะครับ ลูกก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะ
จะขอความยุติธรรมให้ลูกอย่าง ต่อไปถึงให้ถึงที่สุดค่ะ
คืออยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกกันแน่ใช่ไหมครับ
อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรกับลูกกันแน่อืม
นี้แต่ว่าไม่ปักใจเชื่อเลยว่า ลูก ปืนลั่น
เพราะว่าในบ้านหลังเกิดเหตุมันเกิดเหตุในห้องนอนของน้องกิฟต์กับปันเขา

ซึ่งน้องกิฟต์ก็ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้แล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของปันเนี่ยนะฮะถ้าจะดูจากทางฝั่งเพื่อนของปันนะ
เราได้คุยกับช่างโน้ตนะช่างโน้ตนี่เป็นช่างทำเหล็กนะครับ
ที่เขาเป็นเพื่อนร่วมงานกับในปันแฟนของน้องกิฟต์นะฮะ

ไอ้ข่าวที่ว่าปันจะพาแฟนสาวไปให้พักพวกสิบสี่คนรุมโทรมเรียงคิว
ไม่เชื่อเลยเพราะว่าโดยปกติแล้วปันเป็นคนขยันทำงานนะฮะ
ได้ค่าแรงเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ถึงสามร้อยบาทแล้วก็ปรับเลื่อนเป็นวันละสี่ร้อยห้าสิบนะ
ไม่เคยขาดงานตั้งใจทำงานนะครับ
ปกติเป็นคนพูดจาแบบห้วนแต่เป็นคนปากไม่ตรงกับใจ
เขาอาจจะมีทะเลาะอะไรกับแฟนบ้างแต่ความจริงเขารักแฟนของเขามากนะฮะ
บางครั้งทะเลาะกันจนแฟนเนี่ยหนีกลับไปอยู่บ้านตัวเอง
ปันก็ตามกลับมาให้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม

สมมุตินะ ถ้าปันเนี่ยโอ้โหโกรธแฟนสาวแค้นแฟนสาวโมโหทะเลาะอะไรกันไม่รู้
พาไปที่อะไรคลองหงคลองแหแล้วให้เพื่อนลุมโทรมสิบสี่คนเนี่ย
ทำไมไม่ยิงกิฟต์ตรงนั้นไปเลย
จะพากลับมาที่บ้านแล้วมายิงที่บ้านให้เดือดร้อนทำไม ไอ้สิบสี่คนรุมโทรมมันผมยังไงผมก็ไม่เชื่อเพราะผมผมบอกว่ามันไม่ใช่นิสัยของไอ้ปันผมคิดว่าถ้าผู้ชายไปข่มขืนผู้หญิงสิบสี่คนจะพากลับบ้านมายิงที่บ้านให้ครอบครัวเองเดือดร้อนทำไม ยิงทิ้งข่มขืนแล้วยิงทิ้งมันไม่ดีกว่าเหรอแต่ผมบอกแต่ผมรู้ว่าคนนั้นมันมันมันรักมันรักผู้หญิงคนนั้นมาก มันรักมากแต่ว่าคนที่ว่าผู้ชาย
ทีนี้ค่ะจะไขข้อข้องใจได้ยังไงบ้าง
ด้วยความที่ร่างของน้องกิฟต์เนี่ยได้มีการชาปนกิจไปแล้ว ครับ
เราก็ไปสอบถามพลตำรวจรีวิชัยสังประภัย
หรือผู้การแต้มนะคะอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ผู้กันแต้มบอกว่าแม้จะเผาศพไปแล้ว

กลับไปตรวจสอบเพื่อคลายข้อสงสัยได้ค่ะต้องตรวจสอบอะไรบ้างลองมาดูนะคะ
คดีนี้ตั้งต้นที่เรื่องของปืนลั่นก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยตำรวจต้องตรวจสอบเลยว่า
มันเป็นไปได้ไหมที่ปืนจะลั่นสิ่งที่ต้องตรวจสอบก็คือตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ตำแหน่งคนถือปืนและตำแหน่งผู้ตาย ลักษณะการถือปืน วิถีกระสุน
คราบเขม่าวดินปืนลักษณะเป็นจับปืนแล้วลั่นหรือตั้งใจยิงเนี่ย
คราบเขม่าวดินปืนตรงเนี้ยสำคัญ แล้วก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อื่นๆนะคะ
ครับ ตำแหน่งที่ถูกยิงกรณีน้องกิ๊บก็คือที่ท้องด้านขวา
รวมไปถึงลักษณะบาดแผล คือถ้าปืนลั่นเนี่ยจะทำให้เสียชีวิตได้ไหม
แล้วสิ่งต่างที่เป็นหลักฐานเหล่านี้มันสอดคล้องกับคำให้การของผู้ต้องหาหรือไม่
ผู้กันแต้มทำแบบนี้นะคะคือเอาปืนก๊อกแบบออโตเมติกอะค่ะ
คล้ายกับปืนของผู้ก่อเหตุนะปืนของผู้ก่อเหตุเป็นบีบีกันดัดแปลง
ช้กระสุนจุดสามแปดผู้การแต้มเอามาวิเคราะห์เลย
ว่าเป็นไปได้ไหมที่ปืนจะลั่นนี่นะคะถือปืนให้ดูแบบนี้เลยนะคะ
คือตามระบบแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปตามคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะ
แมกกาซีนไม่แน่นก็เลยต้องกระแทกอืมปืนมันลั่นเนี่ย
ผู้การแต้มสาธิตให้ดูเลยนะผู้การแต้มบอกว่าไงรู้ไหมคุณผู้ชม
ไงฮะ หรือฮะ อ่า เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
ถ้าเป็นลักษณะเหมือนที่ผู้ต้องหาบอกว่าเออแมกกาซีนไม่แน่น
แทกมันเข้าไปมันเลยลั่นผู้การแต้มบอกว่าปืนมันไม่ลั่นค่ะ
ถ้าทำแบบนั้นนะคะเพราะถึงจะกระแทกแมกกาซีนเข้าไป
แต่ถ้าปืนไม่ได้ขึ้นลำกล้องกระสุนไม่ได้อยู่ในรังเพลิงอืม
ปืนมันก็ไม่สามารถลั่นได้ครับองศาการเช็ดปืนค่ะ
ถ้าคนเล่นปืนจะรู้ ไม่มีใครเช็ดปืนแล้วหันปากกระบอกปืนไปทางที่มีคนอยู่
ครับ ทุกคนที่เล่นปืนใช้ปืนเขารู้แบบนี้กันหมด
หรือถ้าหากมีการกระแทกแมกกาซีนจริงๆก็จะไม่มีการกดปากกระบอกปืนลงต่ำแน่นอน
มันผิดธรรมชาติตรงเนี้ยตำรวจต้องไปสอบเพิ่มค่ะ
เวลาบรรจุแม็กซ์นี่เข้าไปเนี่ยมันแม็กซ์เข้าไปเนี่ยเข้าไปตรงนี้แล้วเนี่ย
ถ้าอย่างเงี้ยยังไงยิงปืนก็ไม่ลั่น เพราะลูกกระสุนเนี่ยมันยังไม่เข้าลำเพลิง
จะลั่นได้ก็คือหนึ่งเมื่อเราดึงตัวนี้มา
ปืนมันจะลั่นได้ต้องเหนียวไกล
ใช่ไหม อ่าตอนนี้เมื่อกี้ถ้ามีการบอกว่าอ้าว ไม่ใช่ว่าการกระแทก
คำกล่าวอ้าง ปืนนี้คำกล่าวอ้างว่า แม็กเนี่ย ใส่ไปแค่นี้ ไม่สุด ไม่แน่น
กระแทกยังไงมันก็ไม่เข้า สมมุติเข้าไป หรือว่าแม็กนี่ไม่แม็กนี่ออกอย่างนี้
ก็ไม่ลั่น เพราะมันไม่ได้เหนียวไกลตำรวจต้องดูที่เกิดเหตุ
ว่าเขาเนี่ยสมมุติว่าเขาบอกนั่งใช่ไหมสมมุติคนเตียงนอนนี้นั่งอย่างนี้
คุณกระแทกแบบไหนคุณแทกแบบนี้อะ แล้วตำรวจก็ต้องไปดู
หลักการกระแทกอะปืนมากระแทกมันก็ต้องแทกอย่างเงี้ย แทกยังไงอะ มันก็ต้องขึ้น
ลูกศูนย์ก็ต้องขึ้นนะ ผมยืนแล้วผมก็แทงนี้ ก็แทงนี้ไง
มันถึงไปโดนเขาอะ แล้วก็ไปดูตำรวจก็ต้องไปดูว่าที่เขาให้การเนี่ย
แล้วมันตรงกับร่องรอยกระสุน ตรงกับธรรมชาติ หรือไม่ นี่ฮะ
ตรงนี้สำคัญนะคะ ความน่าจะเป็นเรื่องการลองปืนใช่ไหม
ว่าปืนมันลั่นจริงหรือเปล่าคือในปันเขาให้ข้อมูลเอาไว้
คืนเกิดเหตุเอาปืนมาทำความสะอาดแล้วเขาก็เล่นปืนเป็นประจำทุกวัน
นั่นหมายความว่าในปันเองก็ต้องรู้เรื่องปืนพอสมควรเลยนะครับ
แต่เขาบอกว่าตอนที่ลุกขึ้นยืนจะเอาปืนไปเก็บ
กกาซีนมันยังไม่สนิทเลยตบให้มันกระชับกับตัวปืน
ปืนมันลั่นใส่หน้าท้องขวาของแฟนสาวคุณผู้ชมก็ลองนึกภาพตามนะ
เขาบอกเขาอยู่ปลายเตียงใช่ไหม นี่เมื่อวานที่พาเราไปดู
ใช่ลุกขึ้นยืนจะเอาปืนไปเก็บแมกกาซีนไม่แน่นก็ตบมันเข้าไป
ครับแล้วปืนมาลั่นใส่ใส่ท้องแฟนแฟนนั่งอยู่หัวเตียงนะ
นั่งเล่นมือถืออยู่ เรื่องปกติของผม อ่าฮะแล้วมีพี่ขออนุญาตแล้วกระสุนเนี่ยมันมันอยู่ในแมกกาซีน แมกกาซีนครับ

ครับแต่ว่าไม่ได้ตรงตัวมัน นี่นะคะอันนี้คือประเด็นแรกนะคะ
มูล เรื่องนี้ค่ะถ้าจะตรวจสอบจะตรวจสอบยังไง
เพราะว่าศพของผู้เสียชีวิตชาปนกิจไปแล้ว
ตำรวจต้องไปตามหาชายนิรนามคนนั้นน่ะ
บอยคนนั้นน่ะมาสอบปากคำถ้ามีหลักฐานที่บอกว่ามีคลิปใช่ไหมคะ
บอยบอกว่ามีคลิปใช่ไหมคะถ้ามันมีจริงเนี่ยนะโอ้โห
ก็จะชัดเลย ต้องไปตรวจสอบสถานที่ที่ในบอยบอกว่าเป็นสถานที่รุมโทรมอะค่ะ
เขาบอกพิกัดมาใช่ไหมคะเป็นบ้านหลังหนึ่งใช่
ต้องไปตรวจเลยจุดตรงนั้นน่ะมันมีความสอดคล้องอะไรหรือเปล่า
มันมีหลักฐานอะไรหรือเปล่า นอกจากนี้กลับไปดูผลนิติวิทยาศาสตร์อีกรอบหนึ่ง
ถ้าถูกรุมโทรมจริงนะตามร่างกายจะมีร่องรอยเขียวช้ำจากการถูกจับ
คือตำรวจควรจะต้องถ่ายภาพเอาไว้แหละเรื่องของการตรวจร่างกาย
ต้องมีร่องรอยบอบช้ำสาหัสเพราะผู้ชายสิบสี่คน
ตรงนี้ต้องย้อนไปดูผลนิติวิทยาศาสตร์ แต่ก็ต้องกลับไปดูทางนิติเวชนะคะว่า
เออแล้วเขาตรวจสอบตรงนี้ให้ไหมอะ ครับ
เพราะตอนแรกที่มีการรับแจ้งเป็นการรับแจ้งเหตุปืนลั่น
ก็เลยไม่แน่ใจว่ามีการตรวจสอบเรื่องของร่างกายส่วนอื่นหรือว่าอวัยวะเพศของผู้เสียชีวิตไหม

ประเด็นที่สาม ทำไมถึงได้ประกันตัว

เรื่องการประกันตัวเนี่ยนะคะอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
คือตำรวจคงวิเคราะห์แล้วว่าถ้าให้ประกันไปผู้ก่อเหตุก็คงไม่หลบหนีเพราะว่ายินดีมอบตัวเอง

ตำรวจคงมองแล้วว่าให้ประกันตัวออกไปเขาก็คงไม่ไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานละมั้ง

ก็เลยให้ประกันตัวไปอันนี้สามประเด็นหลักนะคะ
อ่าเพราะดูเหมือนว่าตำรวจจะไม่ได้ตรวจสอบลึกไปถึงเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศในช่วงเวลานั้น

เพราะเห็นว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้ว
อยู่กินด้วยกันอยู่แล้วแล้วก็เป็นเหตุลักษณะถูกยิงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
แต่ทีนี้เมื่อชาปนกิจไปแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยจะตรวจได้แบบไหนอะไรยังไง
เราถามรองศาสตราอาจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูลนะครับ
ท่านเป็นผู้ช่วยอธิการบดีและประธานคณะกรรมการคณะอาชญาวิทยา
และการบริหารงานยุติธรรม ของมรังสิตนะครับ
ท่านวิเคราะห์บอกว่าถ้าดูจากแชทไลน์นะบุคคลปริศนาที่ชื่อว่าในบอยที่ส่งมาถึงญาติ
ถึงเพื่อนของผู้ตายเนี่ยว่าถูกแฟนนุ่มพาไปลุมโทรมสิบสี่คนก่อน
ก่อนจะถูกยิงเสียชีวิต ตั้งข้อสังเกตได้สองประเด็นก็คือหนึ่ง
เป็นไปได้ที่น้องกิฟต์อาจถูกรุมโทรมจริงตามข้อมูลที่ชายนิรนามให้
แต่มันต้องตรวจสอบไล่เรียงไปตามสถานที่นะไปเช็คโทรศัพท์มือถือการติดต่อสื่อสาร
เช็คกล้องวงจรปิดวันเวลาที่เกิดเหตุว่ามันสอดคล้องต้องกันหรือไม่
หรือ อาจเป็นไปได้ว่าถ้าไม่ได้มีเหตุรุมโทรมจริงแต่ผู้ชายคนนี้อาจต้องการใส่ร้าย
กุเรื่องให้ตัวของผู้ต้องหาคือในปันเนี่ยมีความผิดเพิ่มมากขึ้น
เพราะอาจจะไม่ถูกกันอยู่แล้วหรืออาจเคยทะเลาะกันมา
พวกนี้มันไปไล่ตรวจสอบได้แต่ต้องตามหาต้นต่อให้เจอก่อน
ส่วนเรื่องปืนลั่นมันยังมีข้อสงสัยอย่างเช่นทำไมต้องเอาปืนมาเช็ดเวลานั้น
นี่นะฮะซึ่งก็เหมือนกับที่คุณแม่เขาก็สงสัยคุณแม่ของน้องกิฟต์นะครับ
ข้อสงสัยเหล่านี้ยังยืนยันไม่ได้ว่าในปันมีเจตนายิงหรือไม่
ต้องไปตรวจสอบกลไกของปืนจากการกระแทกแมกกาซีน
ปืนกระบอกนั้นตำรวจต้องเอาไปตรวจสอบ ต้องลองไปกระแทกแมกกาซีนแบบเดียวกันอะ
เพื่อดูว่ามันจะลั่นจริงไหม ถ้าหากในปันยืนยันว่าปืนของเขาเป็นปืนบีบีกัน
ที่แบบไปดัดแปลงมาแล้วใช้กระสุนจริงเนี่ยก็ต้องไปดูว่าดัดแปลงแบบ ถึงขั้นส่วนของไกลปืนด้วยหรือไม่
ส่วนตัวเนี่ยยังไม่รู้ว่าในปันมีเจตนาจะยิงแฟนตัวเองหรือไม่
แต่จากการที่ในปันพยายามออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อพาสื่อไปดูถึงในห้อง
ชี้แจงข้อมูลต่าง อันนี้ อาจารย์วิเคราะห์นะฮะ
บอกว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเขาอาจจะพยายามปกปิดอะไรอยู่หรือเปล่า
เพราะตามปกติผู้ต้องหาเนี่ยที่ต้องการให้ตัวเองหลุดจากข้อกล่าวหาต่างเนี่ย
ก็มักจะแบบมีลักษณะพฤติกรรมแบบนี้ ดูอย่างนั้นดูอย่างนี้ดูอย่างนี้

ฝ่ายสืบสวนต้องมีการสืบสวนจากร่องรอยพยานหลักฐานอย่างอื่น
เช่น พยานบอกเล่าพยานบุคคลหรือแม้กระทั่งคนที่อาจจะสมรู้ร่วมคิดหรือร่วม ในการก่อเหตุด้วย
หรือแม้กระทั่งขับขี่ยานพานะไปให้พวกนี้ ตำรวจต้องมีการสืบสวนไป
หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นข่าวไปแล้วลักษณะแบบนี้แล้วเข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจ
ตำรวจอาจจะกันไว้เป็นพยานตามกฎหมายก็ได้นะครับ
ถ้าสันนิษฐานว่ามีการโต้เถียงทำร้ายร่างกายทะเลาะกันก่อน
จนกระทั่งนำไปสู่การใช้ปืนมาทำร้ายผู้เสียชีวิตเนี่ย
แสดงว่าต้องมีร่องรอยหลักฐานเนื้อตัวตามร่างกายบ้างของการทำร้ายร่างกาย
หรือแม้กระทั่งคนในระแวกบ้านแถวนั้นเนี่ยก็ต้องได้ยินเสียงทะเลาะอะไรกันบ้างนะครับ
แต่การตรวจพิสูจน์ทางพยานหลักฐานอื่น
ก็ยังเป็นเงื่อนงำตรงนี้นะเดี๋ยวไล่ตรวจสอบกันต่อไป